นักกีฬาทีมชาติไทยในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ร่วมพิธีแสดงความอาลัยถวาย
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ค่ะ พันตำรวจเอกประภัสสรชาติพรม
ผู้กำกับการฝ่ายกีฬากองสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นำเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยควบคุมฝูงชนจำนวน สองร้อย นาย
และนักกีฬานักฟุตบอลทีมชาติในสังกัด
อย่างสิบตำรวจตรีชนาทิพย์สงกระสิน
ตำรวจตรีธนาชนะบุตร
ตำรวจรีนรึบดินวีรวัฒโนดม
น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมแสดงความอาลัยถวาย
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

เมซี่เจชนาทิพย์สงกระสิน

เพื่อแสดงออกถึงความสามัคคีของคนในชาติค่ะ
ความทำดีเนี่ยคือไม่จำเป็นต้องบอกให้ใครรู้ไม่ได้

เขาอาจจะมีงานหรือว่าอาจจะไม่ว่าง
แต่ถ้าใครว่างก็เชิญไปช่วยกันทำจิตอาสานะครับ
เพื่อพระองค์ท่านเพื่อความสามัคคี
แล้วก็มันก็แสดงถึงการมีน้ำใจของคนไทย
ผมก็รู้สึกภูมิใจมากครับที่ได้เห็นคนไทยแบบช่วยกัน
ครับผม ก็เชิญชวนให้
ประชาชนชาวไทยนะครับร่วมกันทำความดีนะครับ
คือบางทีเราไม่มีโอกาสได้มาด้วยตัวเอง
ก็ขอเพียงทำความดีตามแนวทางของพระองค์ท่านก็พอครับ
นอกจากการยืนสงบนิ่งและร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีแล้ว
บรรดาข้าราชการตำรวจยังได้ร่วมกันแปรอักษรเป็นหมายเลขเก้าอีกด้วยค่ะ